เหตุทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวพ่อแม่ลูกชาวอังกฤษที่หัวหิน
ก็กลายเป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกนะครับ
แล้วก็กำลังทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศ
แม้ว่าตำรวจจะตามจับผู้ก่อเหตุบางส่วนมาได้แล้วก็ตาม
เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่า
เมื่อหลายปีก่อนก็ยิ่งทำให้น่ากังวลนะครับว่า
ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทย
จะยิ่งย่ำแย่ลงโดยเฉพาะในสายตาของชาวอังกฤษ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกวันสงกราน
ต่อเนื่องเช้ามืดของวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
บริเวณปากซอยบินทบาทหน้าวัดหัวหินประจวบคีริขัน
เป็นภาพขณะที่นักท่องเที่ยวพ่อแม่ลูกชาวอังกฤษสามคน
ถูกทำร้ายจนสลบอยู่กลางซอย
ภาพนี้กำลังโด่งดังไปทั่วโลก
โดยเฉพาะสื่อในอังกฤษที่เผยแพร่คลิป
พร้อมมีเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุนี้อย่างละเอียด
กลุ่มคนไทยชกนักท่องเที่ยวหญิงวัย หกสิบห้า ปีที่หน้าอย่างแรง
ชายสูงวัยอีกคนถูกทำร้ายจนร่วงไปกับพื้น
ลูกชายของพวกเขาถูกตีอย่างหนัก
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษทั้งสามคนบาดเจ็บและรักษาตัวในโรงพยาบาลหลายวัน
ลูกชายต้องถูกเย็บเจ็ดเข็มพ่อมีแผลบวมที่ศีรษะ
เช่นเดียวกับผู้เป็นแม่ที่อาการเจ็บที่ศีรษะทำให้เธอปวดหัว
พวกเขาเดินทางกลับประเทศในอีกไม่กี่วันต่อมา
ทันทีที่อาการเจ็บทุเลาและให้ปากคำกับตำรวจเสร็จสิ้น
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสามราย
คือนายสุพัทราใบทองอายุ สามสิบสอง ปี
นายยิ่งใหญ่แสงคำอินอายุ สามสิบสอง ปี
และนายศิวะนกศรีอายุ ยี่สิบ ปี
ทั้งหมดสารภาพสาเหตุเพราะเดินชนกันและมีอาการมืนเมา
ตำรวจยังออกหมายจับผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนี
เตรียมมีการแถลงเกี่ยวกับคดีนี้ในวันพรุ่งนี้
ขณะที่ชาวเน็ตได้ร่วมแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
โดยบางส่วนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง
เพราะการกระทำดังกล่าวจะส่งผลถึงภาพลักษณ์ของประเทศ
และอาจมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ลงโทษอย่างหนัก
อีกทั้งภาพที่ชกต่อยและเตะหญิงชารา
ก็รุนแรงเกินกว่าจะรับได้
ท่ามกลางเหตุเฉาล่าสุดที่หัวหิน
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของเมื่อวานนี้ตามเวลาในอังกฤษ
หรือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในไทย
ซึ่งพูดถึงการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวตะวันตกมากถึง หก คน
ในช่วง๒ปีที่ผ่านมาที่เกาะเต่า
หนึ่งในนั้นคือสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลก
นักท่องเที่ยวอีกคนหนึ่งที่มาเสียชีวิตที่เกาะเตา
ในปีเดียวกับที่เกิดเหตุฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวอังกฤษ
แม้ผลจะสรุปว่าเขาเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย
แต่ญาติกลับเชื่อว่านิกอาจเสียชีวิตจากการฆาตกรรม
ญาติของนิกบอกว่าความสวยงามของเกาะเต่าเป็นเพียงภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเท่านั้น
แต่ลึกลงไปแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ซ่อนอยู่
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน